ร้องได้ให้ล้าน ไม่
ไม่เสื่อมค่ายมาลายพ่อถอย
สาธุเด้อพญาเต่างอย
ลูกกระดองค่อยๆน้ำตาย่อยไหลตก
มามือนี้ได้มาขอโชคป้า
มามื้อนี้ลูกได้มาขอโชค
วอนทุกคนช่วยบอกบอกบอกบอกบอก
ให้อายคืนเต่างอยค่ะ

สำหรับเรียกว่าความประทับใจของพิธีกรสาวของเราคุณเป๊กกี้นะครับ

นะครับ แล้วฝั่งคุณป่าล่ะคะคุณป่าประทับใจใคร
ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะชอบเด็กที่เขามีความต่อสู้อยู่แล้ว
แต่ว่านอกจากความต่อสู้แล้วบางคนเนี่ยร่างกายของเขาเนี่ยก็ไม่อำนวย
ไม่อำนวยในการที่จะช่วยเหลือครอบครัวมีความผิดปกติต่างมากมาย
แต่ว่าเขาก็ฝ่าฟัน ต่อสู้ แม้แต่ว่ามาออกรายการแล้วเขาอาจจะ ทำให้สำเร็จตามเป้า
เรามาดูซิว่าหลังจากวันนั้นแล้วเนี่ยความผิดหวังอะไรต่างเรื่องราวที่ได้ถูกถ่ายทอดไปแล้วเนี่ย
ชีวิตของเธอนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับเป็นน้องจากทางภาคเหนือ
ก็ไปดูภาพชีวิตตอนนี้ล่าสุดของเธอกันเลยน้องขวัญครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปกิตานามสกุลใจนวลค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องขวัญค่ะ ใครยังจำขวัญได้บ้างเอ่ย

เหตุการณ์ในวันนั้นนะคะ หนูตั้งเป้าไว้หนึ่งแสนบาท แต่ว่าร้องได้สี่หมื่นค่ะ
เพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท น้องขวัญ ร้อง

หนูร้องเพลงผิดในเพลงที่หกค่ะ รู้สึกเสียใจมากค่ะ
พอป้าเห็นเขาร้องผิดนะป้าก็ใจวูบลงแต่พูดนะอินดูปุ่น
เปิ้นเป็นโรคหัวใจด้วยเขากลัวมันช็อกมันตั้งความหวังไว้นัก
คนร้องไห้กันหมดหมู่บ้านอะสงสารน่าสงสารขนาดอะ
กลับมาถึงบ้านก็หนูกับแม่ก็
มาปลอบใจกันว่า ก็ไม่เป็นไรค่ะก็สู้กันต่อไป
แต่พอออกรายการมานะคะ ก็มี ผู้ที่สงสารหนู
บริจาคเงินให้หนูเยอะมากเลยค่ะ ก็รู้สึกอึ้งค่ะ
ไม่เคยเห็นเงินก้อนนี้มาก่อนค่ะก็ดีใจมากค่ะ
เงินก้อนนี้ส่งผลให้หนูมีชีวิตดีในหลายๆด้านเลยค่ะ

ก็คือห้องน้ำค่ะ นี่ค่ะ ห้องน้ำเก่าของหนูค่ะ
ซึ่งเมื่อก่อนเป็นส้วมแบบนั่งยองๆอะค่ะ
มันไกลจากตัวบ้านค่ะ เวลาเดินก็ปวดหลังค่ะ
ตอนนี้นะคะก็ได้ห้องน้ำใหม่แล้วค่ะ อยู่ในตัวบ้านค่ะ
ซึ่งตอนนี้สะดวกสบายมากค่ะ เป็นโถส้วมแบบนั่ง
มีเครื่องอาบน้ำอุ่นด้วย เป็นห้องน้ำใหม่ที่ฉาบปูนใหม่เรียบร้อย

สิ่งที่ดีขึ้นอันดับสองของหนูนะคะ ก็คือห้องครัวค่ะ
ตอนนี้ยกพื้นขึ้นแล้วค่ะ เมื่อก่อนทำกับข้าวตรงพื้นดินค่ะ
เวลานั่งหนูจะปวดหลังค่ะ พอเป็นครัวใหม่แล้วนะคะ
เวลาทำกับข้าวหนูก็ไม่ปวดหลังค่ะ หนูมีความสุขมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่หนิมค่ะ แม่ของน้องขวัญ
หลังจากที่ได้ไปออกรายการร้องได้ให้ล้านมา
ก็เกิดอาการโรคเบาหวานกำเริบขึ้นถึงขั้นต้องได้ตัดขาค่ะ
ตัดขึ้นมาเกือบจะถึงหัวเข่าค่ะตรงนี้ค่ะ
ตอนนี้ชีวิตของหนูก็ดีขึ้น
เงินที่ได้มาก็เป็นค่ารักษาพยาบาลของตัวเอง

แล้วก็ช่วยปรับปรุงที่บ้านด้วยค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะได้ตัดขาไปแล้ว
แต่ว่าเรายังมีกำลังใจจากทุกคนที่ช่วยเหลือเข้ามา

ก็ช่วยทำให้จิตใจของหนูดีขึ้น

จากเมื่อก่อนที่เคยวูบบ่อย

ผมก็มาดูแลครอบครัวดูแลแม่นะครับ
ก็หาข้าวหาปลา

ออกไปเที่ยวข้างนอกบ้างอย่างนี้ครับ
แต่ก็ต้องยังสู้ชีวิต

โดยการปลูกผักสวนครัวอะไรพวกนี้
พอได้มีเงินเข้าครอบครัวมาสักเล็กน้อย

ซื้ออะไรมาทำเป็นกับข้าวบ้างอย่างนี้ครับ
ก็หลังจากออกรายการไปแล้ว
มีพระรูปหนึ่งมาตั้งให้ยายเนี่ย

พอเราเป็นแล้วเราก็ทำกันเองเลย
ยายก็ไปชวนเอาพักพวกเดียวกันเนี่ย
ไปจักสารเป็นจำพวกโคมลอยโคมโคมไฟ

แล้วก็มีออเดอร์สั่งมาสองร้อยกว่ากว่าลูกเนี่ย

นี่แหละชมรมผู้สูงอายุของยาย

อายุถึง สามพัน ปี
หนูขอขอบคุณรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ครอบครัวของหนูสัญญาว่าจะสู้ตลอดไปค่ะ

คือต้องฟอกไตมาตลอด

เป็นเบาหวานเป็นโรคไต
เป็นความดันนะคุณแม่ของน้องขวัญ

แต่ว่าสุขภาพดีขึ้นนะคะเป็น
เป็นภาวะจำเป็นของการเป็นโรคนี้นะคะ

มันกลายเป็นเรื่องของกำลังใจ

มีคนมาช่วยเหลือมีคนมาต่าง

เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ครอบครัวนี้ผมว่ามัน

คือยังรู้ว่ายังมีคนคอยห่วง

ที่ได้รับบริจาคอันนี้ทุกครั้งเลยที่พูดเรื่องนี้ต้องขอบคุณจริงๆซึ้งหัวใจจริงๆนะคะกับแฟนรายการร้องได้ให้ล้านเนี่ยคือกราบขอบพระคุณอย่างสุดหัวใจเลยเพราะว่าขวัญเองเนี่ยบอกเลยว่าน้องยังต้องมีการผ่าตัดตัวเองนะคะอีกหลายต่อหลายครั้งด้วยกันนะคะอันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ เมตตา กครับขอบคุณ มากนะครับราบขอบพระคุณนะคะ เนี่ย คือครอบครัวที่ คุณป่าประทับใจ ต่อโลกใบนี้
ถึงไม่สมหวังแต่ฟ้าหลังฝนก็งดงาม
เพราะฉะนั้นคุณป่าคุณป่าต้องตอบแทนท่านผู้โอนเงินแล้วแหละ
ผมเล่นตลกให้ดูได้ไหม?
ถ้าคุณป่าเล่นตลกน้องไม่เอาล็อกวัยพจน์เพชรพืช

ร้องเพลงนะครับก็เอาเป็นแนวที่แบบว่า

งั้นก็ต้องเป็นของคุณพ่อสุรพลสมบัติเจริญ
เอาไว้ใกล้เคียงกันก็เพื่อนเต๊ะ
เพิ่งมาด้วยเขามารายการแป๊บเดียวไปเป็นเพื่อนกันแล้ว เป็นเพื่อนกัน

เอาเพลงนี้เลยห่อหมกฮวกไปฝากป้า
หวังว่าทุกคนนะคุณผู้ชมปีใหม่นี้
จะอิ่มน้ำในหมกของคุณป่ากันนะคะ
เพื่อเป็นแฟนรายการร้องได้ให้ล้านครับ

คุณป่าจะมาในเพลงห่อหมกฮวกเอาไปฝากป่าป่าป่า
มื้อนี้เฮียนข่อยเปิ้นไปภาษาฮิตข่อย
ลงทงหาหอยหาเห็ดและหาปลา
เพิ่นซ่อนอยู่บวกเพิ่นได้หวกมา
เขียดจีนาแมงดา

ประมาณหกโมงแล

หอมหินหินกินตำดัง

หุ่งมกฮวกและกุ้งห่าง

เอาหอมอควบให้ป้าสากร
เปิ้นไปฮอดเฮือนป้าเอิ้น
ป่าเฮาบ่อยู่บ้าน

โกแก่งหัวโลดกะเลยห่าง
ลองหึมหึมฝนกะตกหำ

หมกฮวกเอาไปฝากป้าป้า
ไปหน้าเราเราไว้หน้าหัว
รถเสือกยางหัวแหกโค้งแข่งหัวรถกะเลยห่าง
แดดแห้งห้อมคืนฮึบฮึบฝ่าลองฮึบฮึบฝนกะตกหำ
พาดหัวไหลมาฮอดหำฝนตกหำเฮาเปียกฮอดโมกโห
ห่อหมกพวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้ารถเอาไว้หน้าหัว
ขากลับรถเสือกยางหัวแหกโคแก่งหัวรถกะเลยห่าง
เบ็ดแห้งหอมขืนฮึบฮึบฝ่าลองฮึบฮึบฝนกาตกหำ
พาดหัวไหลมาหอดหำฝนตกหำเฮาเปียดหอดโมกหัว
คำพรนำหอมกพวกให้ดูหน้าแข้งนำงงหน้าดู
กล้วยป้าป้าแล้วฮูบะฮูว่าเอาหอมขวกเอาไปฝากป้า
กล้วยป้าลาหูบ่หูว่าเฮาปกหัวเอาไปปากป้า
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต